คุณผู้ชมช่วงนี้มาดูอุบัติเหตุเป็นเหตุสลดนะฮะ
ทำหลังคาลานจอดรถแต่พลาดท่า
ตกลงมาไปตกตรงกระจกบานเก็ตพอดี
มันแตกแล้วมันก็ตัดเส้นเลือดที่คอขาด
จนสิ้นลมต่อหน้าเพื่อนนะครับนะฮะ
เป็นเหตุสลดที่หลายคนนี่ตกออกตกใจนะครับ
ตำรวจโรงพักทุ่งครูเข้าตรวจสอบ
ศพของนายเอกพฤษสุภาอายุยี่สิบแปดปี
คนงานก่อสร้างนะฮะมีแผลชะกันที่ลำคอหนึ่งแผล

ในบ้านพักหลังหนึ่งย่านถนนประชาอุทิศ
ซอยห้าสิบสี่แยกแปดเขตทุ่งครุ

มีกระจกบานเกร็ดของห้องนอนแตกระจายอยู่ทั้งบานครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ชั้นเดียวนะครับ

อยู่ระหว่างการก่อสร้างต่อเติมหลังคาลานจอดรถ

เพื่อนคนงานของผู้ตายก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายปีนบันไดซึ่งเป็นอลูมิเนียม

ปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อไปต่อเติมหลังคาลานจอดรถ
สูงสักประมาณสามเมตรได้ครับ
จู่ผู้ตายเกิดพลัดตกลงมาจากคานด้านบน
แล้วตกไปตรงจุดที่เป็นบานเกร็ดของห้องนอนของบ้านนี้พอดีครับ

พอแตกปุ๊บมันคมนะมันก็บาดที่คอ
แล้วก็ถูกที่หน้านอนสิ้นลมหายใจต่อหน้าเพื่อนช่วยไม่ทัน
ทุกคนก็ตกออกตกใจมาทำงานด้วยกัน

ใครที่ทำงานแบบนี้ระวังกันด้วยเรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ